กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ได้บอกกันเอาไว้ว่าเราพา
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวถามก่อนคือหลายคนเนี่ยสงสัยว่า น้องแซนวิชเป็นดาราเข้าวงการมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำอะไรมาบ้างมีผลงานอะไรมาบ้างแนะนำให้แบบแฟนของพี่เสก
หรือว่าหลายคนรู้จักกันก่อน
ก็เริ่มเข้าวงการ เลยนะ คะ ก็คือเริ่มจากการประกวดดาวมหาลัยนะคะ ของ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าประกวด Miss Universe นะคะ ปี สองพันสิบสาม รู้สึกจะเป็นเวทีเดียวกับริต้า
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามา เล่นละครเรื่องแก้วหน้าม้าเป็นเรื่องแรกของทางค่ายสามเสียนนะคะ ค่ะ
เริ่มมาจากจากวงก่อนแล้วก็มีละครเย็นต่อใช่ไหมคะ
ก็มีเรื่องสาวน้อยอ้อยควัน แล้วก็จากนั้นก็ผันตัวมาอยู่กับสปีดวัน อ่าสาวน้อยอ้อยควัน
ก็ลงละครเรื่องแรกก็คือเรื่องนักบุญทรงกรดซึ่งก็ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็จะได้ติดตามผลงานของน้องแซนวิชต่อไป
เอาง่ายสาวสวยโปรไฟล์ดีไปเจอกับนักร้องขาร็อกสายโหดได้ยังไง

ตัวจริงเหรอคะเท่าเท่าที่สัมผัสมาเท่า ที่รู้จักนะคะ ค่ะ
ก็ไม่ได้โหดเหมือนที่ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เจอกันโดยที่การไปไปทานข้าวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่เขานะคะ
แรกๆก็เราก็คุยกันปกติเหมือนพี่เหมือนน้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คุยไปคุยมาก็อาจจะถูกคอมั้งคะก็

ถูกคอปุ๊บเราก็ไปขอไลน์เขาก่อน
เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนไปจีบเขาก่อนจริงเปล่า
เป็นคนทักไลน์ไปก่อนจริง แต่ว่าวันนั้นคือมีการแลกไลน์กันแล้ว
พี่เสกก็บอกว่าเออเดี๋ยวเสร็จแล้วก็คือคือวันนั้นคือถ่ายรูปไงคะ
ก็ส่งรูปให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นมุกผู้ชาย
หรือเปล่า แล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วหลังจากนั้นก็มีการทักปกติอะเออ
ทักทายมาให้อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอยู่อะไรอย่าง เงี้ย ค่ะ
เคลียร์ตรงนี้เราไม่ได้ไปเริ่มจีบเขาก่อน
เพราะหลายคนเมาส์น้องนะคะว่าแหมเป็นผู้หญิงอะไรไปจีบผู้ชายก่อนอย่างนี้

ขอถ่ายรูปคู่แล้วก็เออส่งรูปให้หน่อยสิ
แล้วค่อยจุดเริ่มต้น เล็งเอาไว้แล้วล่ะ

เราคิดไหมว่าเรามีสเปคอะไรยังไงตรงไหน
ความคิดของเราก่อนที่จะมาคบกับพี่เสก

สเปคก่อนหน้านี้เหรอจริงฉันยังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย
ในเรื่องของคู่ชีวิตหรือว่าแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องเรื่องของงาน

แล้วก็ยังยังอ่อนต่อวงการอีกเยอะ

แล้วก็ในช่วงที่มากับพี่เสก

มันก็เลยเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการ

บกันมาคุยกันมากี่เดือนแล้วคะน้องแซน
ประมาณสักสาม สามเดือนค่ะที่

สามเดือนถ้าเรียกได้ง่ายว่าโปรโมชั่นยังไม่หมด

ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะสิบเจ็ดปี

จะเจอเรื่องบุญไม่ก็เรื่องบาป
หนูเจอพี่เสกบุญหรือบาป
พี่เสกดูอยู่นะบอกเลย
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นเป็นกัลยาณมิตรดีกว่า
เราได้รู้จักคนคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่ทุกคนคิด
อย่างที่ทุกคนเข้ามาแนะนำ
หรือว่าเข้ามาแบบเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่
มีทัศนคติด้านบวกที่ที่ดี
นางก็ตอบฉลาดตอบคำถามนะ
สมแล้วกับเป็นนางงามเก่านะคะ

ตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวเลยว่าเราคบกับเสกโลโซ
คนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องของเรา
คนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะให้เกียรติในในการตัดสินใจของแซนด้วยอย่างเงี้ย

ไหมที่ผ่านมาเยอะนะเรื่องส่วนตัวก็มี
เรื่องความเจ้าชู้ก็มีไม่กลัวเหรอคะ
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ แต่ว่าแซนว่า
มันเป็นเรื่องของอดีตคนเราเนาะเคยเคย ทำผิดพลาดเขาอาจจะ เอ่อ ปรับปรุงตัว ให้มันดีขึ้นก็ได้ ใช่ ใช่ใช่ เขาก็ดีขึ้น ไม่ไม่น่าจะใช่นะเขาทำด้วยกันที่เขาทำธุรกิจด้วยอะไร อืม อืม อย่างที่พี่เสกบอกใช่ไหมว่าตอนนี้ปรับปรุงตัวแล้ว เ พราะ ว่า คบเด็กแล้วก็ต้องใจเย็นขึ้นเกี่ยวปะเออ
ขึ้นนะคะก็มีความใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเท่าที่แซนสัมผัสคือช่วงที่แซนสัมผัสกับเขานะ คะ อืมค่ะ
คือเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างข่าวก่อนหน้านั้น
คือก่อนหน้านั้นเราเรายังไม่เคยเจอเขาไง
แต่เราที่เราเจอนะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชอรี่สมมุติเหตุการณ์ให้ เอามา
เสกเนี่ยเป็นนักร้องดังเวลาไปต่างจังหวัด

เราจะจัดการยังไงถ้าแบบมีผู้หญิงมาล้อมหน้าล้อมหลังเรา

ไม่ไม่ไม่ไม่เราว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขานะคะ
แต่ว่าณตอนนั้นคือเขาก็ให้เกียรติเรานะ
มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่เจอผู้หญิงก็ต้องให้ค่ะ
เพราะผู้หญิงบางทีเจอผู้ชายก็ยังมีแบบว่า
เออ มีแอบ มองเนาะ กรี๊ดกร๊าดถูกไหมนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติ

ไม่ใช่เราเรามองในเรื่องของความสบายใจมากกว่า
แล้วก็อย่าไปก้าวไก่เรื่องเรื่องส่วนตัวเขา
อีกหนึ่งประเด็นคือหลายคนบอกว่า
แซนวิชคบกับพี่เสกเพื่อแบบเป็นกระแสหรือเปล่า

พูดอีกว่าก็ประทับใจแซนวิช
เพราะว่าแซนวิชปูที่นอน
ดูแล ที่หลับที่นอนให้ประเด็นนี้

ชี้แจงเคลียร์ทีละประเด็นเลย

ไม่ไม่ได้ถึงขนาดที่ทุกคนคิดไปไกลขนาดนั้น
ก็คือเราก็ไปบ้านเขา

เราก็ไปแล้วทีนี้วันนั้น

ง่ายห้อง สกปรกเก็บ เก็บห้องบ้างนะ ผู้ชายห้องห้องเขาจะรก แล้วแซน

เฉย พี่เสกเลยหันมาแล้วแบบ

ว่าไปกันไกลเลยเถิดแล้วยังนะคะคุณผู้ชม
คือจริงก็คือนอกจากเก็บเตียงแล้วก็เก็บของด้วยน้องจะบอก
เรียกง่ายว่าคือน้องทนดูไม่ได้ในห้องสกปรกนั่นเอง
สำหรับที่เขาบอกว่าเราคบกับพี่เสก
ถ้าเป็นเรื่องของปั่นกระแสนั่น น่าน่าน่าจะไม่ใช่ อืม
เพราะว่าถ้าแซนอยากมีกระแสคงลงรูปเองตั้งแต่แรกแล้ว

ร็อกอย่างเสกโลโซเนี่ยเวลาจีบสาวเนี่ย

ก็มีกลวิธีในการจีบของเขาอะนะ
แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ที่
ที่อะไรเขาเรียกว่าเอ่อถือตัว
ที่พี่เสกโลโซจีบน้องแซนวิช

พูดคุยกันให้ คำแนะนำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
มากกว่ามันเริ่มจากจุดจุดนั้นนะ
แต่ก็มีหยอดบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้

แสดงว่าเป็นแบบผู้ชายกวน
เราชอบผู้ชายแบบกวนตลก
ไม่ฉันชอบตรงที่เขาอีกมุมนึงมากกว่า
ที่เขามีทัศนคติแล้วก็มีความคิด
สามารถที่จะแนะนำแนะแนวเราเพราะว่าเราก็อายุยังน้อยค่ะ

ตอนนี้เหรออืมอันนั้น สักประมาณไม่ไม่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ไว้ อืม

แล้วเราคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากแค่ไหน
คาดหวังเหรอไม่นะตอนนี้สิ่งที่แซนตั้งเป้าคือเรื่องเรื่องงาน
เรื่องความรักยังยังไม่มีอยู่ในสมองแซนแต่คือ
การที่ฉันได้มาคุยกับพี่เสกมันเหมือนเป็นโอกาสที่เราได้มาคุย
เหมือนเราเจอกันแล้วเราได้มาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้
ยังไม่ได้โฟกัสว่าฉันจะต้องมีแฟนเป็นคนนี้
แล้วจะต้องจบชีวิตอยู่กับพี่เสกนะอะไรอย่างนี้
คือการคบหาดูใจกันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
อนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็
ถือว่าตอนนี้ก็น้องก็ขอใช้เวลาศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมจริงต้องบอกว่าน้องแซนเนี่ยในจอเป็นนางร้าย
ชีวิตจริงเนี่ยนางเอกนางเอก สวยหวานมากนะ
จริงก็เป็นคนเอ่อจริงๆ
แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนิ่งเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่
จริงสังเกตได้ว่าน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวกมากนะคะ

เอาให้น้องฝากผลงานหน่อยแล้วกันเอาขายของค่ะ
ตอนนี้ก็ฝากเรื่องนักบุญทรงกฎด้วยนะคะ
แซนก็รับบทเป็นเบญจวรรณค่ะ ก็กำลังจะ on air เร็วๆนี้ทางช่อง เจ็ด นะคะ

แล้วก็ติดตามเรื่องราวความรักของพี่เสกกับน้องแซนวิชทาง

จริงเขาบอกว่าวันนี้พี่เสกโลโซจะมาในรายการเราด้วย

เออไม่ให้มานะคะ
ป่านนี้งอนหรือเปล่าไม่รู้นะฝากอะไรถึงพี่เสกไหมคะ

ยังไงก็ต้องติดตามเรื่องราวความรักของน้องกับพี่เสกต่อไป
เชื่อว่ายังมีเรื่องอะไรให้เซอร์ไพรส์กันเรื่อยอย่างแน่นอนนะคะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะน้องแซนวิชประพาดานะคะ
ขอบคุณ นะ คะ ขอบคุณน้อง แซนวิชนะ คะ ฝากไว้ ในอ้อมอก อ้อมใจเนาะดาราหล่อ